คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันจุธารัฐเอี่ยมอำพันธ์ค่ะ
เราพบกันเป็นประจำนะคะ จันทร์ถึงศุกร์ในช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งแบบนี้ค่ะ
สำหรับประเด็นแรกของเจาะประเด็นวันนี้จะพาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
ชายวัยสี่สิบสามปีเขารีบขับรถเก๋งกลับบ้านจะไปทำบุญ
แต่ปรากฏว่าระหว่างทางหลับในรถก็เลยเสียหลักตกข้างทาง
ซึ่งนับว่ายังเคราะห์ดีมากเพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เพียงแค่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ติดตามรายละเอียดได้จากรายงานเลยค่ะ
ตำรวจสภ.เมืองประจวบคีรีขันธ์และกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักตกข้างทาง
ถนนเพชรเกษมในพื้นที่บ้านหนองบัวหมู่สี่ตำบลเกาะหลักอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์
ทำให้รถเก๋งมาสด้าสองสีขาวพลิกตะแคงด้านหน้ารถพังยับเยิน
เพราะดีที่ไม่ชนกับเสาไฟฟ้าข้างทางกู้ภัยนำตัวนายรัชชูแก้วอิน
อายุสี่สิบสามปีคนขับรถเก๋งส่งโรงพยาบาล
ซึ่งพบว่าได้รับบาดเจ็บที่บริเวณขาศีรษะและใบหน้ามีบาดแผลถลอก
ส่วนผู้โดยสารอีกคนที่นั่งมาด้วยได้ระบาดเจ็บเล็กน้อยเพราะคาดเข็มขัดนิรภัย
ก่อนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บรีบขับรถกลับบ้านที่จังหวัดเพชรชบุรีเพื่อไปร่วมงานบุญบ้าน
แต่ระหว่างทางมีอาการหลับในทำให้รถเสียหลักตกข้างทาง
ที่จังหวัดขอนแก่นกลางดึกคืนที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งชนท้ายรถบรรทุกบนถนนมะลิวัน
หน้าปั๊มแก๊สแห่งหนึ่งในพื้นที่ตะบนโนนสะอาดอำเภอชุมแพร
ที่เกิดเหตุพบรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์จอดอยู่ในสภาพท้ายรถถูกชน
ใกล้กันบริเวณสนามย่าภายในปั๊มพบรถเก๋งฮอนด้าซีวิกสีเหลืองอยู่ในสภาพพังยับเยิน
ตรวจสอบภายในรถพบผู้เสียชีวิตสามศพโดยสองศพเป็นทหารยศสิบตรี
ส่วนอีกศพเป็นหญิงอายุ สิบเก้า ปี กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางนำศพออกมาจากซากรถ
คาดว่าก่อนเกิดเหตุทหารทั้งสองนายขับรถมาจากตัวเมืองชุมแพ
และกำลังกลับค่ายทหารห่างจากจุดเกิดเหตุหกกิโลเมตรแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
พุ่งชนท้ายรถบรรทุกที่จอดนอนอยู่ข้างทางทำให้มีผู้เสียชีวิตสามศพ
ส่วนที่จังหวัดยะลากระดูกปฏิเหตุรถแท็กเตอร์ทับศีรษะนางทัดดาวแย้มน้อยอายุ ห้าสิบ ปีคนงานเสียชีวิต
ภายในโรงงานไฟฟ้าชีวมวลในตำบลตาเนาะแมเราะอำเภอเบตงจังหวัดยะลา

อยู่รู้สึกเหมือนรถถอยชนอะไรบางอย่าง
พอลงมาดูท้ายรถก็พบนางทัศน์ดาว
ถูกรถทับนอนเสียชีวิตจมกองเลือดจนจำหน้าไม่ได้
ซึ่งขณะเกิดเหตุไม่เห็นนางทัศน์ดาวมายืนอยู่ด้านหลังรถ
และไม่ได้ยินเสียงอะไรเพราะในโรงงานมีเสียงดังมาก
ตำรวจสพเบตงคุมตัวคนขับรถไปสอบปากคำเพิ่มเติม

ที่จังหวัดเลยเกิดอุบัติเหตุรถกระบะข้ามเกาะกลางถนน
ชนประสานงากับรถเก๋งและรถกระบะหน้าโรงพยาบาลในตัวอำเภอด่านซ้าย
ทำให้ด้านหน้ารถทั้งสามคันพังยับเยิน
ภายในรถมีผู้บาดเจ็บทั้งหมดห้าคน
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเกิดเสียหลักข้ามเกาะกลางถนนไปอีกฝั่ง
เป็นจังหวะเดียวกับที่รถกระบะอีกคันและรถเก๋งขับสวนมา
จึงชนประสานงากันเสียงดังสนั่น